มีเรื่องที่แม่ของเด็กชายอายุ สิบสอง ปีไปขอความช่วยเหลือจากการจอมพลังค่ะ
เธอบอกว่าลูกของเธอเนี่ยถูกเพื่อนเอาแอลกอฮอล์สาดใส่แล้วจุดไฟ
ร่างกายเนี่ยไหม้ไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมค่ะ
นี่คือเอ่อภาพนะคะที่คุณกันจอมพลังนะคะได้รับร้องเรียนนะคะ
แล้ววันนี้ก็พานางสาวกริตยาแม่ของน้องกาฟิลซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บนี่แหละ
ไปพบกับผู้กำกับสพแปลงยาวร้องเรียนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณแม่บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยลูกชายไปเล่นบ้านเพื่อนนะคะ
แต่พอถึงเวลาเนี่ยลูกยังไม่กลับจนเกือบเที่ยงคืนนะคะ
ก็เลยโทรไปหาลูกปรากฏว่าแม่ของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นครูรับสายแล้วบอกว่ากาฟิลอยู่โรงพยาบาล
เพราะว่าเด็กเนี่ยเล่นแอลกอฮอลกันแล้วไฟไหม้

แต่พอเห็นสภาพของลูกเนี่ยเธอบอกใจแทบสลายมีแผลทั้งตัว
แล้วลูกก็เธอบอกว่าอ้าปากค้างตาเหลือกเพ้อแต่คำว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
คือเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเด็กเล่นกับเพื่อนกันสามคน
เตรียมจุดไฟเผาขยะกันแต่ลูกแอบเพื่อนไปยืนปัสสาวะ
ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่จะเผาขยะระหว่างยืนปัสสาวะ
เพื่อนก็ลงมือจุดไฟกัน แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยเอาแอลกอฮอล์
เอาแกลลอนแอลกอฮอลสาดไปที่เปลวไฟไฟมันก็วิ่งตามแอลกอฮอล์
พอสาดแอลกอฮอลเสร็จก็เหวี่ยงแกลลอนไปที่ลูกชาย
เพราะฉะนั้นไฟมันก็ไล่ตามไปเนี่ยค่ะไปติดเด็ก
จนแบบน้องเนี่ยต้องฉีกเสื้อนักเรียนออกนะคะหลังเกิดเหตุก็พยายามติดต่อ
คู่กรณีเพื่อเจรจาเรื่องการเยียวยาแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอด
จ่ายเงินมาเพียง สองพัน บาทแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
แล้วก็ยังแอบไปโรงพยาบาลเพื่อถ่ายคลิปมาข่มขู่ลูกชายด้วยค่ะ
มีอาการคือ ไม่เคยได้พูดไม่เคยได้ถามเขาไม่เคยเข้าหาเลยค่ะ แสดงว่าตอนนี้เท่ากับว่าคุณครูเนี่ยยังปฏิเสธว่าลูกเขาไม่ได้เป็นคนทำถูกไหมฮะ ใช่ค่ะน้องบอกเล่นกันอยู่สามคนตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หนูถามลูกหนูแล้วลูกหนูบอกว่า ไม่ได้เป็นคนจุดไฟเองแม่ใครจะบ้า
เรื่องนี้นะคะการจอมพลังบอกประสานกับผู้กำกับสพแปลงยาวให้ช่วยเร่งรัดคดี
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้บาดเจ็บค่ะ
ซึ่งทุกฝ่ายก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บนะคะ
ส่วนประเด็นที่คู่กรณีข่มขู่บอกจะแจ้งความกลับ
แม่ผู้บาดเจ็บฐานแจ้งความเท็จคุณกันบอกก็พร้อมจะช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งทางภูมิกับก็บอกว่าเรื่องนี้ได้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แล้วก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วจะเร่งสอบปากคำแม่ของผู้เสียหาย
ส่วนลูกชายเนี่ยนะคะก็จะมีทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
แล้วก็เนื่องจากเป็นเยาวชนนะคะยืนยันว่าถ้าพบคลิป
กรณีที่บอกว่าแม่ของอีกฝ่ายนึงไปถ่ายคลิปของผู้บาดเจ็บ
เอาไปเผยแพร่ลงโซเชียลเนี่ยก็จะมีการดำเนินคดีไม่ละเว้นค่ะ ครับ